มาดูเรื่องของการจับกลุ่มยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเขาสนที่กำลังกันค่ะ
ไปบุกจับกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่นะคะ
ซึ่งพ่อค้ายาเสพติดรายนี้เขาเตรียมปืนไว้ยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ด้วย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่รวบตัวได้ทันควันค่ะ
ส่งให้ไปแล้วครับ เนี่ยยาบ้ายาบ้าสิบเม็ดเนี่ยหนึ่งแถวสิบเม็ด พร้อมอาวุธปืน เออ ต่อสู้เจ้าหน้าที่ด้วย อยู่ในกางเกงนี่มันมือยิงเลย จะยิงเจ้าที่อีก ยิงเจ้าที่อีก เฮ้ยแล้วมึงมาทำไม ฝ่ายปกครองทหารตำรวจรวบตัวนายดาวก้อนแก้วชาวตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัด
เชียงใหม่พร้อมของกลางนะคะก็คือยาบ้าปืนลูกซองสั้นและปืนยาวไทยประดิษฐ์ค่ะ
ซึ่งในดาวได้ชักอาวุธจากเอวเตรียมจะยิงต่อสู้
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่สามารถชาร์จแล้วก็จับตัวได้ก่อนนะคะ
ซึ่งเป็นการจับกลุ่มได้ในวันเดียวกันที่ตำรวจเข้าไปกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติด
ในพื้นที่ตำบลแม่หอพระและตำบลช่อแลอำเภอแม่แตง
จับผู้ต้องหาเพิ่มเติมนอกจากในดาวแล้วนะคะได้ผู้ต้องหาอีกสี่คนค่ะ
นอกจากนี้นะคะสนที่กำลังกันต่อเนื่องค่ะไปจู่โจมปิดล้อมตรวจค้นยาเสพติด
จับผู้ต้องหาได้อีกเจ็ดคนนะคะในพื้นที่ตำบลอินทะขินอำเภอแม่แตง
หลังจากได้รับร้องเรียนบอกว่ามีการลักลอบจำหน่ายยาบ้าให้กับวัยรุ่น
ขณะที่ผู้ต้องหาบางรายโผล่กอดกันเลยนะคะนี่แหละค่ะโผล่กอดกันหลังจากที่ถูกจับกลุ่ม
ด้านนายสุชาตินพวัลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะคะพร้อมเจ้าหน้าที่
ได้ร่วมกันตรวจสอบยาบ้าบรรจุห่อ ห้าสิบเอ็ด มัดประมาณ หนึ่งแสนเม็ด
ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเป้สีดำหลังจากที่ติดต่อล่อซื้อจากนายสมฤทธิ์มหาพล
เป็นชาวลาวนะคะแล้วก็ไปรวบตัวนายสมฤทธิ์ได้กับพร้อมเพื่อนอีกหนึ่งคน
และนำทั้งคู่ไปสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
อีกหนึ่งจุดนะคะมีการปราบปรามยาเสพติดเหมือนกันก็คือที่ฉะเชิงเซา
ตำรวจไปสอบปากคำนายวัญชัยสุรินค่ะเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่ง
หลังจากที่สนที่กำลังบุกเข้าตรวจค้นที่โรงงาน
และจับกลุ่มนายนิคมบุญโชธก่อนที่จะขยายผล
ไปจับกลุ่มตัวนายวัญชัยนะคะที่เขาขายยาบ้าให้กับนายนิคม
และนำสองคนส่งตัวดำเนินคดีค่ะ